ไปดูเรื่องนี้กันบ้างฝูงพึ่งหลวงครับ
มาทำรังที่วัดแห่งนี้เขาบอกว่าเป็นพึ่งที่น่ารัก
ไม่เคยทำร้ายใครครับ
ไปกันฮะที่วัดราชสัทธาธรรมพระอารามหลวง
ที่ตำบลศรีนครอำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัย

ดูนะบอกเห็นแต่อุโบสถโอ้โหนี่ไง

ใหญ่นะ ใหญ่กว่าช่อฟ้าใบละกาอีกอะ

เขาบอกว่า พึ่งที่เนี่ย
เยอะแล้วก็ไม่เคยทำร้าย
ตกลงเพิ่งเยอะหรือเยอะนานแล้ว เยอะแต่

อย่าเพิ่งรีบโยนจังหวะไม่ได้

เข้าใจเข้าใจ เอาอย่างนี้น้องใบตองคุณชิสา ว่าไงคะ
ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมไปถามพระมหาวีรเทพโชติธรรมโมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดนะฮะ
ท่านเล่าให้ฟังว่าพระอุโบสถหลังเนี้ยน่าจะก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพศสองสี่หกเจ็ด
ส่วนตัวหลวงพ่อเองนะมาอยู่ที่วัดเมื่อปีพศสองห้าสี่เก้า อืม
ท่านมาแล้วเนี่ยก็เห็นพึ่งหลวงรังนี้อยู่ตรงนี้แล้ว
แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ตรงนี้มานานแค่ไหน
แต่ท่านบอกว่าท่านมาตั้งแต่ตอนปีสี่เก้าก็เห็นแล้วว่า เอา ก็ไหนบอกว่าเพิ่งมา
ก็ท่านน่ะเห็น

เห็นตอนเนี่ยท่านมาท่านก็เห็นเลยเห็นพึ่งอยู่นี่

ดิฉัน ไปต่อไม่ได้เลย
ไปหมดเลยเนี่ยเล่นผิดเล่นถูกผมเนี่ยงงไปหมดแล้ว

ลงพึ่งมาแล้วท่านก็เห็นตั้งแต่ปีสี่เก้า

ที่ผ่านมานะฮะเขาบอกว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ชาวบ้านเขามาทำบุญเวียนเทียนรอบพระอุโบสถเนี่ย
มากันก็เยอะมากันก็แยะ
ก็เวียนเทียนรอบอุโบสถตรงนี้แต่พึ่ง
พึ่งหลวงรังนี้ก็ไม่เคยไปทำร้ายใคร

เสียงดังก็ไม่เป็นไรพึ่งอยู่ได้ พึ่งอดทน
โอ้โหพึ่งหรือทหารอดทนอดทน
คุณผู้ชมครับแต่อย่างนี้ให้ดูกันเนี่ย

เฮ้ยคุณชนะบอกแล้วว่าพึ่งไม่ไม่ทำร้ายใคร
ไปเที่ยวได้ทะลึ่งแย่มันโอ้โหเดี๋ยวมันออกมาต่อยให้นะ
อย่าไปรบกวนเขาเขาก็จะไม่รบกวนเรา
ค่ะ อยู่สมานฉันท์และมีความสุขนะคุณชนะนะ